ครับมาฟังการให้คะแนนของคู่แรกนะครับ กรรมการสุวิทย์กาลีคิดและธนดลอยู่เบิกให้ฝ่ายแดง ครับ
สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด ส่วนกรรมการสัญญารัตน
ไพวงให้แดงห้าสิบน้ำเงินสี่สิบเจ็ดท็อปเลย

ใครที่ปวดหนักปวดเบา อั้นไว้ก่อน ครับ
นะครับนักชกชาวไทยเจอกับนักชกญี่ปุ่นครับ

แต่ว่านักชกญี่ปุ่นรายนี้ไม่ธรรมดานะครับ

สองปีให้หลังไม่แพ้ใครสดเหลือเกิน
คู่นี้มีทุนการศึกษาหนึ่งแสนบาทด้วยนะครับ
หนึ่งแสนนี้จะเป็นของใครเอ้าวิทยามา

เขาคือทาคุมะเกียรติทรงฤทธิ์ ฟาดปากกับ
ฝ่ายน้ำเงินแข้งโหดเมืองดอกบัว ชงเท้าสืบฟาดปาดเข้าก้านคอ เขาคือแสนชัยน้อยสอพรชัย ครับประวัติ
ของมวยคู่ที่สองครับ ฝ่ายแดง
ทาคุมะเกียรติทรงฤทธิ์ชื่อโอตะทา
คุมะอายุ สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดเป็นชาวประเทศญี่ปุ่นครับ
ชกมาแล้ว ห้าสิบสอง ชกมาแล้วห้าสิบสองครั้งช นะสี่ สิบสองแพ้แปดเสมอสองครับ จังหวัดญี่ปุ่น ไม่มีนะ เออครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนชัยน้อยกับนิธิพัฒน์ทนายความ
ชื่อธนกรวงพรมอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว หกสิบห้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบเอ็ด แพ้ สิบสี่ ครั้ง
อ้าว คู่นี้น่าสนใจเลยนะครับอย่างที่เรียนไปครับ
ข้มข้นแน่นอนมีทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาทด้วยน่าสนใจเลยนะครับ
อันนี้ไม่รู้เป็นของใครแต่ถ้าได้มาแล้วขอแบ่งสักห้าร้อยได้ไหม
ฝ่ายแดงนี่เคยมาชก ที่เวทีเวทีมวยไทยรัฐครับ

อ่าโอ้สดเหลือเกินเลยครับว่ากันว่าสองปีให้หลังไม่แพ้ใครเลยนะครับ

ผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ
นำไปพบกับคุณชาญชัยและคุณธิวัฒน์ครับ

มีนรงรวมจิตธนดลอยู่เบิร์ด

จากประเทศญี่ปุ่นทากุมะเกียรติทรงฤทธิ์
น้ำเงินแสนชัยน้อยสพรชัย

เขาไม่แพ้ใครเลยนะในระยะสองปีที่ผ่านมา

อันนี้ข้างละห้าหมื่นนะครับคุณผู้ชม
ทางที่ติดตามทางทางหน้าตู้

ยืนมวยทรงมวยยืนเตะนี่เหมือนนักมวยไทยเลย

แสนชัยน้อย วันนี้เดินขยับ
มั่นใจเลยนะ ล่าสุดก็สะดุดมานิด

จากเวทีมวยราชดำเนิน

นี่เขาก็มั่นใจแล้วเขามาเขาก็มีความมั่นใจแล้ว

เขาไม่ไม่ไม่ไม่คงไม่มาเดิมพันด้วยหรอก คือ

พูดง่ายนะต้องโดนแบบนั้นเลย

มาเน้นหมัดเลยนะไอ้เจ้าแสนชัย
ดูขวา ทั้งคู่อ้าวสวน คืน ยืดเยื้อนี่ไง
มีหมัดด้วยนะญี่ปุ่นต้องระวังนิดนึงนะครับแสนชัย
ปั้มไปปั้มมานี่อย่าเหี่ยวนะ
พละกำลังต้องคงเส้นคงวานะครับ
ถ้ายืนจ้องแบบนี้แดงไม่กลัวแล้วครับ
กลัวไม่กลัวต้องลุ้นกันนะนะ

ทีมงานนี่เขาจัดกันนะไอ้เจ้าเบนเนี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์นี่นะ
เขาเข้าไปที่ทำงานนะเขาบอกสู้ของผมไม่ได้อ้าวอย่างนั้นสวยเลย
อย่างนั้นเจอเลยอย่างนั้นเจอเลย

หันล่างเน้นหันล่างเลยนะครับนี่
เขาบอกแล้วอะทาคุมะไม่กลัว

ดูลีลาสายตาคอยดูตลอดนะ

ผู้ชม เจาะยางเลยเจาะยางเลย เปี้ยงครับแข้งซ้ายหน้าโต้หมดยกหมดยก ครับมวยคู่สองนี่ครับผ่านมาแล้วยกแรก โอ้ทางด้านทาคุมะนี่ไม่ธรรมดาครับยืนครับยืนมวย
ปิดป้องอะไรเป็นหมดเลยนะครับ ต่างชาติรายนี้นี่ไม่ธรร
นะพี่ชัยนะ โอ้โหตวัดดอกนี้ครับ โอ้ แสนชัยน้อยหวดแข้งขวาครับขึ้นก้านคอครับ แต่ยังไม่เต็มแข้งเท่าไหร่ครับครับ ครับ
จังหวะตวัดขึ้นมาเนี่ยมันแม่นยำนะครับ
มีครับเข้าเต็มซอกคอเลยเอาช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซีเมนต์จระเข้เขียวด้วยนะครับ

แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

ของใคร ยกแรกทักทาย

แสนชัยน้อยสพรชัยน้ำเงิน
ต้องระวังนิดนึงนะครับทาคุมะโดนก้านคอไปแล้ว

ไม่มีอะไรครับลูกนี้เสียเชิงนิดนึง

นะ น้ำเงินกินไม่ง่ายอะพี่ป่า

กองเชียร์มาพลึบเลยล่ะครับวันนี้
ซ้ายนี่ออกตีนซ้ายได้ดีด้วยนะ

ไม่ใช่ของง่ายสำหรับแสนชัยน้อยนะครับ

เกี่ยวล่างขึ้นบนสลับไปเรื่อย
เจียวจ้าวเลยเป็นไงเป็นไงอะ

หนึ่งตอนนี้ตื่นเต้นคึกคักเลย

เยอะเลย มากันหมดครับแฟนมวยหู

แล้ว เจอหมัดคืนเหมือนกัน
วงใน เอาไล่แข

โต้นะทาคุมะ คืนทุกดอกเหมือนกันทาคุมะ

มีรอ รอถ้าบังผม ไม่เตะ เอ อ แม่
เจาะยาง เอาเน้นแล้วเน้นเจาะยางแล้ว
ไล่มาที่ ลำตัว

ต้องระวังลูกเจาะยางนิดนึงนะครับทาคุมะ
ยังยังตั้งรับแข้งคอยสวนด้วยแข้ง
ฮุกซ้ายแล้วตามด้วยขวาเจาะยาง
เน้นเลยนะแสนชัยน้อยเน้นเจาะยาง
นี่เป็นปลายยกที่สองนะครับคุณผู้ชม
วงในเค้นแล้วแทงด้วยเข่าขวา
พอแทงทีเสียงเฮมาทีเลยพี่ป่า
ไม่ยอมเป็นผู้กำกับแล้วคนเชียร์แดงนี่ทั้งรองทั้งนั้น

เชียร์ดังเลยฮือมาเลยเนี่ย

เลยถ้าออกก็ออกทะเลเลย

อาวุธครบเลยนะทาคุมะนะ
ปลายยกแล้ว

ครับมวยคู่ที่สองนี่ก็ผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง
โอ้แสนชัยน้อยนี่เตะตัดล่าง ทางทาคุมะนี่โดนเข้าไปมีอาการสะดุ้งเหมือนกันนะครับ ครับ อ่า
โดนล่างเข้าไปเนี่ย อะไรช่วงล่างที่ญี่ปุ่นนี่แพงหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่ โดนไปเยอะเหลือเกิน ถูกครับแต่นำเข้ามาแพงครับที่ประเทศก็ถูกอะไร อะแต่
อย่าเพิ่งไว้วางใจไปนะเพราะว่าซามูไรอันตรายรายนี้นี่ไม่ธรรมดา
ตัวนะพี่ชัยนะ แม่แล้วก็

ปีหลังพี่เบนเกียรติทรงฤทธิ์บอกว่ายังไม่แพ้ใครครับ
วันนี้จะมาจอดป้ายที่แสนชัยน้อยหรือเปล่า
ตามต่อยกที่สองครับ
ยกที่สามปล่อยตัวมาแล้วนะครับ
สองยกนี่ ก็ไม่ใช่ว่าแสนชัยน้อยจะมีเปรียบหรือว่าได้เปรียบเห็นเลยนะครับ
ไม่ได้ว่ามากินง่ายแล้วล่ะพี่ป่า
ไปเต็มๆครับลูกนี้ยังไม่เป็นไรครับเปิดเกมเล่นใน

ถ้าชนะไฟล์นี้เลยมันเลยนะเนี่ย
โชว์ดีเดี๋ยวเข้ารายการใหญ่ได้นะพี่ป่านะ

พยายามเจาะยางแล้วแทงไปเลยครับไอ้เจ้าแสนชัยน้อย
วงในค้ำแล้วแทงค้ำแล้วแทง

เจอไปชุดใหญ่แล้วตอนนี้เจ้าทาคุมะ
ถ้าแทงในเนี่ยพอแทงทิ้งเสียงเฮมาทีเหมือนกันนะแดง

ล็อกสวยแล้วล็อกสวยแล้ว นี่ไง อ้าว
เอาสู้ ใน เหี่ยวหรือเปล่า เหี่ยวหรือเปล่าล็อกสวย แล้วล็อกสวยแล้ว ล็อกสวยด้วยเนี่ย ถ้าล็อกแบบ
นี้แทงขวาเข้าตลอดนะ ถือว่าสู้ได้ดีนะครับทาคุมะ
นี้รอเหี่ยวอย่างเดียวนะถ้าเหี่ยวเป็นเรื่องเลยนะครับ โอ้ย บรรยากาศในเวทีตอนนี้คึกคักมาก โอ้แทง สามสี่ดอกนี่เจียวจ้าวเลยพี่ปะ
หน้าย่นเลยตอนนี้น้ำเงินแสนชัยน้อย

เขียวหน้าเขียวแล้วก็เป็นไก่ต้มแล้วก็เรียบร้อยได้นะครับดึงเหลี่ยม

แทงซ้ายเข้าด้วยในเหลี่ยมเหลี่ยม

เสียงเชียร์แน่นเลยอะโอ้ โอ้ถ้าสู้ในแบบนี้แล้ว
มันเข้มมันหยดเลยอะ
ยางพยายามเจาะยางไปเรื่อย

ซ้ายเจอขาเป็นปัญหาหรือเปล่า

ศอก ดิ ออกศอกไง เจอ ศอก
แทงขวาเข้าด้วยอะ เอา

ญี่ปุ่นตีไทยแล้วพี่ป่า เดินเจ้าแสนชัยน้อย

ตีเหน็บตีแทง บิดเหลี่ยมเอ้าไม่ใช่ของแน่แล้วไม่ใช่

ชัยเหมือนกัน แทงสู้มาเฉยๆเลยเนี่ย มันขยัน
บิดเหลี่ยมสู้ด้วยแทงแม่ ดึงหักลูกนี้โอ้ย ลูกนี้ทำได้ดีครับ แสน มาเจอลูก นี้ไม่เสี

ยังสู้อะดื้ออะ มา
อยู่ที่แสนชัยน้อยแล้วครับ จะยุบหรือเปล่า

ขวาแทง หมดยกครับหมดยก ครับมาดู
ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สามที่ผ่าน
มาครับ ทางด้านแสนชัยน้อยเตะตัดล่างครับ เสียบ ครับ อ่า
ข่าเข้าไป โอ้ทาคุมะถีบยันเลยครับ เข้าวง ครับ
ในครับ แสนชัยน้อย
เกร็งๆดูกล้าๆกลัวๆนะครับ

ชาติเดี๋ยวนี้ครับ มีอาวุธ ใช่ครับ ไม่ประมาทไม่ได้นะ

นี้ อ่า เอาขึ้นยกที่สี่นะครับเมื่อสักครู่นี้
ผมพูดยกผิดอันนี้ยกที่สี่นะครับ

บาทจะเป็นของใคร ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะครับสำหรับทาง
แสนชัยน้อยสพรชัยน้ำเงินจะมากินญี่ปุ่นง่ายๆพอสู้ใน

ไปเฮดังกว่านี้ครับพี่ปะ สู้ใน
และตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่นะครับทาคุมะ อาจจะเสียลูกเสียทรงใน

ไปนิดนึง เออมีเกี่ยวล่างด้วยแม่ยังก็มวยไทยเลย ไม่ต้อง แข้งซ้ายเตะ สู้ในเลยนะครับ
สู้เลยอะ ดู อ้าวมีพลิกเหลี่ยมหมุนออกหันหลัง แบบนี้มันแบบนี้เข้าเหลี่ยมแข้งเข้าเหลี่ยมเข่าซ้ายเลยนะ หันแล้วตี
ซ้ายอะ ปั้มแล้วหมุนเสียงเฮยังแรงอยู่นะครับ
ผู้ชม อ้าวดูทาคุมะ จะมี จะมีพลิกหรือ เปล่านะครับ แสนชัยน้อยอยู่ที่ตัวแสนชัยน้อยนะ บิด แทงขวาได้ไหม โอ้โ ห
ใช่อยู่ที่แสนชัยน้อยอย่างเดียวเลยอะ
ม้ารออยู่ มีเกี่ยวล่าง
เป็นสิ่งที่ดีกับแสนชัยน้อย
ไม่ละไม่ละตอนนี้ บรรยากาศ

ท้องโดนท้องมีอาการ อ้าว อ้าวอ้าว
โอ้ยเฮ เฮเอาโดนแล้วมีอาการ อ้าว
เหมาเลยชุด ใหญ่ อ้าว อ้าว เอาดู อะไร เกิดขึ้น เอา
หยุด หยุด อ้าวพลิกล็อกหรือเปล่า
โห ฉลามได้กินเป็นยังไงอะ

หยุดไปเฉยเลยพี่ ปา เอาแล้วดิ เจอ แทงเข้าไปสองเม็ด
หยุดเลย โอ้โหดูครับ มาดูครับ มาเลยมาเลย

บอกแล้ว บอก ตา อย่าไป ต่อ เพลิน
ดูหูฟัง มีใคร

แข้งขวาสาด เจอแทงซ้ายเอา

โห ทำให้ มาตอนนี้มันคึก
ตื่นเต้นเหลือเกิน แม่มาเปลี่ยนเสิร์ฟ
เลยช่วงกลางยกสี่ เดิน

อีกทีหยุดเลย เจอแข้งซ้าย เอา
เดินเดินอ้าวดักแทง แม่มัน
แทงเข้าไปเหลี่ยมนี้หยุดเลย ถึงก็ออกอาการ

สิบแปดปอนด์ ดูครับ

ถอยเยอะไม่ค่อยดี

ทุกดอกสวยทุกลูกสวยงาม
ตามท้องเรื่องเลย แม่

ตื่นเต้นมาก
ฝนตกในเสื้อหรือเปล่า

เหลี่ยม

กันยกสุดท้ายแล้วครับ
โหนี่ ยกสี่นี่ครับทาคุมะ

ยืนหมดแล้วนะครับ ถือว่า

ชู มือแล้วว่าใครจะ ชูมือ ครับอ่า เอา

วงแหวนรอบนอกเป็นของน้ำเงิน ส่วนวงแหวนรอบในเป็นของแดง ครับ ใช่

ต้องดูครับแสนชัยน้อยนี่ก็ต้องเร่งเครื่องให้เต็มสปีดแล้วครับ

กลางยกสี่มีหยุดมีย่นมีย่อไปนิดหนึ่งเลยน้ำเงินแสนชัยน้อย
โดนเข่าโดนหมัดเข้าไปเจียนอยู่เจียนไปเลย
เนี่ยถ้าเดินแบบนี้แล้วแสนชัยน้อย สร้างความลำบากใจให้ฝ่ายน้ำเงินแน่นอนเลยพี่ป่า
แล้วติดในสู้ในแบบนี้ด้วยกลัวที่ไหนเล่า
ยกแห่งการหาผู้ชนะหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม

แต่แดงถอยทรงนี้ไม่สวยพี่ป่าเนี่ย ถ้าถอยทรงนี้ ไม่สวย นี่แข้งขวา สาด
แข้งขวาเตะครับนี่แสนชัยน้อย
แข้งซ้ายสลับ เดินไม่เดินครับทาคุมะ

รับแข้ง วงใน เนี่ยติดในแล้วเนี่ยแทงขวานี่เข้าตลอดอะพี่ปา
ทั้งเทพธรรมะทั้งเป็นเกียรติทรงฤทธิ์บอกให้แดงเดินอย่าไปถอย

ทีมงานสั่งเดินแล้วครับทาคุมะ หันมามอง
แต่ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกท่านผู้ชมครับจะเชียร์ใครก็แล้วแต่ผลสุดท้ายอยู่ที่คนสาม
คนเท่านั้นเองอะ ใช่ สำคัญ เลยอะ ปลายยกอะนะ ใครทำได้ดีทำได้สวยเอาไปครับชัยชนะ ไม่เวลาโดนแล้วมัน อาการ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไอ้เจ้าแสง เสียง เชียร์ดัง ด้วยนี่ ทั้งคู่เลย

วงนอกน้ำเงินทำได้ดีนะ

บอกว่าค่อยยังชั่วหน่อยว่าไปอย่างนั้นนะนะ เดินให้เร็ว เดินไม่จริงเดินไม่จริง เดินไม่จริง หมดเหมือนกัน หมดเหมือนกัน
สู้กันสนุกแล้วครับคุณผู้ชม ท่านเร่ง
ได้มากกว่านี้มันกว่านี้อีกไม่มีหยุดง่ายๆอะ

แสนชัยน้อย เน้นหมัด
เชียร์ยังมี ทีมงานสั่งเน้นหมัด

เห็นจุดอ่อนเลยนะเห็นจุดอ่อนเลยนะ ทำท่าจะ

ขยับไม่จริง ใช่

เอาละเข้าสู่ช่วงท้ายเกมปีเริ่มกองรัวครับ
ทุกอย่างเหมือนจะใกล้ๆค่อยๆสงบลงนะ
แม่เล่นเอาหวาดเสียวนะครับ
ท่านต่อทั้งหลายทำท่าจะ บอกว่า
ไม่สวยไม่โสภาให้เบอร์ยห้อแล้วอะไรทำนองนี้ แล้ว เออ
แต่ดีนะยกห้านี่แดงไม่เดินนะพี่ปะ
หามาเล่นอย่างนี้น้ำเงินเลยหายใจหายคอคล่องหน่อย

นักมวยไทยระวังครับมีตัวต่อยเยอะแบบนี้พี่ป่าเชื่อผมไหม

เจอโหดนิดนึงเนี่ยเจ้าแสนชัยน้อยนี่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ
ลักษณะนี้ไม่ชอบในนะไม่ชอบใน
ลำตัวไม่ดีตือโตบยหอ
เออใช่ โดนเข้าไปแล้วมียุบเห็นเลย หมดยกหมดยก
มียุบเลยโดนเข้าไปข้างในนี่เห็นเลย
เดี๋ยวรอผลการตัดสินนะครับ
กรรมการไปทุนกบกลางรับคะแนนท่านที่หนึ่งมาถึงท่านที่สอง
มาท่านที่สาม ผู้ชนะครับแสนชัยน้อย
หันไปมุมไกลนู่นน่ะ เล่นเอาเหงื่อตกกีบเลยแล้วครับน้ำเงิน
แสนชัยน้อยสพรชัยชนะคะแนนทาคูมะ
เกียรติทรงฤทธิ์นักมวยจากประเทศญี่ปุ่นไปแบบสนุก
ลงมาในเสียงปรบมือดังเลยครับสำหรับทากุมะ